ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

อาจารย์มาเร็วความรักความรัก
ณเวลานี้ดวงเกี่ยวกับความรัก
ขอโฟกัสเรื่องความรักเดือนกรกฎา
สิงหากัญญาสามเดือนเนี้ย
ดวงความรักของราศีไหนที่
คนที่เกิดในราศีธนูกับราศีมิถุนเนี่ย
ถูกดาวเสาเนี่ยทับธนูเล็งมิถุน
ถ้ารักกันมากก็ขอให้ประคับประคองกันให้ดี
หนัก เบาทีห่างผ่อนปลนให้อภัย

คือเอางี้เป็นหมอดูมายี่สิบห้าปีนะ
เรื่องที่ทายยากที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละทำไม

เพราะมันเป็นเรื่องที่เห็นปัญหาของคนมาเยอะแยะมากมาย

คือบางทีเขาบอกว่าต้องทำบุญตั้งแต่ชาติที่แล้ว

ถ้ามันใช้เวลาในการเรียนรู้
ที่จะรู้ให้มันชัดเนี่ย

คนเป็นคู่รักที่อาจารย์เห็นมาตลอดยี่สิบห้าปีในการเป็นโห

เป็นเพราะเป็นเพื่อนกันได้

มีเหตุแห่งข่าวเคราะห์

ณเวลานี้ภายในเดือนกรกฎาสิงหากัญญา

ราศีมิถุนเพราะอะไรสองราศีนี้ถึงโดนหนัก

เสาพักเริ่มเดินหน้า มันจึงเป็นสภาวะที่
คนเกิดธนูเนี่ยถ้ามีความลับอยู่
ที่แบบไม่เปิดเผยความรักมันจะเปิดเผย
อืมความลับเปิดเผยแน่และที่สำคัญเมื่อเปิดเผยแล้วก็จะนำไปสู่
ความรุนแรงความทะเลาะเบาะแว้งการฆ่าการทำลายด้วยนะครับ อืม
อันตรายเลยล่ะ มิถุนนี่เจออะไรบ้างฮะ ใช่ ที่มันทนมาตั้งนาน
ไม่ใช่มันก็จะมีเกณฑ์การเลิกพัดพรากเพราะเสาเล็งดวงชะตา
คนเกิดราศี มิถุนแล้วสองเป็นโสดไม่ได้มีใคร
แต่อยู่มีคนเข้ามาแล้วก็รวบหัวรวบหางปั้มเลย
อันนี้ต้องระวังโดนปล้ำไง คนเกิดราศีมิถุนนี่นะ
ต้องระวังให้ดี จะไปมึนไปเมาอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย
คนพวกเกิดราศีมิถุนระวัง อาจารย์สองราศีนี้หนึ่ง
ท่านที่เกิดราศีธนูสองท่านที่เกิดราศีมิถุน ใช่
แก้ยังไงดีสามเดือนนี้บางคนบอกขาด ความรักเหมือนจะตายเออแก้ยังไง
หนุ่ม คนมีครอบครัวแล้วตอบที ครับ ว่า
แก้ปัญหาเรื่องความรักมันแก้ง่ายไหม โอ้มันแก้ลำบาก
แก้ปัญหาเรื่องความรักมันต้องแก้ด้วยความรักและความเข้าใจ
ความรักคือความเมตตา แล้วเมตตาไงถ้าสมมติเขาไปแล้วไปรับไปไม่กลับมาอย่างเงี้ย
เราจะแก้ยังไง เรื่องความรักอาจารย์ไม่มีวิธีมู
แต่อาจารย์รู้อย่างเดียวว่าถ้าคนเราเนี่ยนะ
มดดำสมมุติว่ารักชอบพอกับใครสักคนหนึ่งพ่อแม่เขาเราก็รู้จัก
เขาเดือดร้อนเราก็เกื้อกูลด้วยไมตีจิตด้วยความเคารพ
ตัวเขาเราก็พาไปทำบุญมันยังมีเรื่องของการทำบุญร่วมกัน
มันยังมีเรื่องของแม่เขาพ่อเขาพี่เขาญาติเขาแบบนี้เลิกยาก
มีอะไรปึ้งมันจะมีคนที่จัดการให้เราเลยนะเฮ้ยทำไมไปทำกับพี่เขางั้นน่ะ
รับสายเขาหน่อยสิเนี่ยเขาก็มาหาแม่เมื่อก่อนเนี่ยแม่ป่วยเขาก็มาดูแลเองอะ
ทำไมทำอย่างนี้มันจะมีคนช่วยเราเต็มเลย นั่นคือความรักที่เรียกว่า ไอ ซี ยู
ส่วนราศีที่ความรักที่ที่ผ่านมาอาจจะเลวร้าย กำลังจะพลิกกลับมาเป็นดี เออ
คือตุลเมษฟันทง ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม
จนถึงวันที่หกตุลาคม มันเป็นตำแหน่งของดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้า ทำไมต้องสิบแปดกรกฎาคม
วันนั้นวันเกิดผมเลย ดาวพฤษฎีโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีตุล
ก็แปลว่าคนเกิดราศีตุลเมษที่ตรงข้ามกับตุลจะมีความสมหวังในความรักคู่ครองช่วยเหลือเกื้อกูล
อาจจะไม่ได้หมายถึงคู่ครองอาจจะหมายถึงญาติมิตรพวกเพื่อนสังคมดีมากนะ
ส่วนราศีกรกฎเนี่ยพระรหัสดีไหนดูแล้วหนุ่มเกิดราศีกรกฎใช่ไหม
พระราชดีดวงนี้โคจรอยู่ในเรือนพันธุของหนุ่มที่เรียกว่าเป็นปฐุมเกณฑ์
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง
แปลว่าสิบแปดกรกฎาคมที่หนุ่มเคยทำอะไรมาก่อนหน้านี้จะเกิดดอกออกผลสำเร็จอย่างมากตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงหกตุลาคม
มีการขยับขยายเงินทองไหลมาเทมาสปอนเซอร์เข้ามีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะดี ดีมากขึ้นกว่า ครับ
มีแล้วมีมากขึ้น นี่
เพราะมันดูรายการแล้วไม่ดูให้หนุ่มไม่ได้

เพราะดาวเสาทัพก็แปลว่าจะมีความทุกข์เพราะความรักในรถเสน่หา
ไม่ใช่ความรักที่เป็นคู่ร่วมชีวิตที่จะเป็นคนลิขิตร่วมกันมา
แต่เป็นคนที่ผ่านเข้ามาถูกใจเสียดาย
ดำทำอย่างนี้ทำใหม่นะมดดำอยู่ราศีสิงศ์ลักษณะธนูก็ย้ายมาอยู่ราศีสิงศ

ทำให้ดาวคู่ไปเป็นวินาศคราวนี้นะแปลว่าอะไร
ราศีสิงศ์แปลว่าฉันหญิงฉันเชิดฉันไม่ตาม
เดี๋ยวก็จะมีพอหมดคนนี้กับคนใหม่เข้ามาโอ้ดีกว่าเก่า

ก็จะมีคนใหม่มายอมยอมพักมันไปไม่เป็นไร

แค่ร้องไห้แค่ร้องไห้
ราศีเมษราศีตุลจะดียังไง
ก็เมฆกระตุนก็บอกไปว่าคู่รักช่วยเหลือเกื้อกูล
มิตรช่วยเหลือเกื้อกูลคนร่วมงานได้เงินร่วมงานดี
คู่เนี่ยแปลว่าทั้งคู่รักคู่ร่วมงานอะไรสารพัดดีหมดเลย
แปลว่ามีความสุขมีความเจริญทั้งงานและความรัก

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันราศีธนูและราศีเมทุน
ตอนนี้ก็ต้องระวังราศีเมษและราศีตุลถือว่าดี
เอางี้มีวิธีมูวิธีไหนบ้างไหม
ทำให้คู่รักเนี่ยยิ่งรักกันมากขึ้น
ไปทำบุญควรจะต้องทำด้วยอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
อาจารย์เห็นมีอย่างเดียวนะ ที่จะทำให้ชีวิตมันดีได้ก็คือ
จงร่วมกันไปทำบุญ แต่การร่วมไปทำบุญแปลว่า
จะต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องชอบแบบนี้ด้วยนะ

การจะตกลงปงใจเลือกใครสักคนมาว่าเป็นคู่รักเนี่ย
อย่าดูกันเร็วให้ดูกันถึงว่า เขาและเรามีอัธยาศัยคล้ายกัน
ไม่ใช่บอกพี่หนูอยากไปวัดไอ้แรกเออไปก็ได้วะ
ต้องรู้ให้ทันว่ามันไม่ชอบแบบนี้ต้องทำใจด้วยว่า
แบบนี้แหละคงอยู่ด้วยกันได้ไม่นานเพราะอัธยาศัยไม่ตรงกัน
แต่ถ้าเกิดว่า หนูอยากไปวัดพี่อยากไปด้วย
แล้วดูเหมือนตั้งใจจริงใจและวัดปฏิบัติเขาก็ชอบแบบนี้
แบบนี้ไปด้วยกันได้ไอ้แบบนี้บุญจะมีกำลัง
เพราะว่าต่างคนต่างมีศรัทธา อ้าวโอเคนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวนะฮะของการทำบุญกับความรักนะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูแปลกๆเด็ด
ส่งมาให้เราบ้างไหมฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหน
อำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหน
ถ้าของคุณเด็ดจริงเราไปเจอคุณแน่นอน
หรือถ้าเรื่องราวของคุณอยากจะหาคำตอบ
ตอนนี้เราขึ้นให้คุณอยู่ตรงนี้แล้วฮะ
ครับผมเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ที่นำเสนอในวันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ